เรื่องนี้หญิงสาวคนนี้เธอเนี่ยเหมือนไปตรวจพบว่าเธอเนี่ยเป็นมะเร็ง
มีการตัดก้อนเนื้อไปตรวจด้วยแต่เธอเนี่ยไปบนบานเอาไว้
แล้วขอเถอะกับท้าเวสวรรณว่าขอให้เธอรอดพ้นจากโรคร้ายนี้
ปรากฏรอดค่ะแล้วเธอก็เลยไปจุดประทัดเป็นแสนนัด
เดี๋ยวตามในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
มาจ้ามามาดูเรื่องนี้นะคะอ่ามันก็คงเป็นความเชื่อใดๆด้วย
ผู้หญิงท่านนี้นะคะเนี่ยเสื้อสีแดงแขนกุดนั่นแหละตรงกลาง
เธอชื่อว่านางสาวรัชนีผ่อนจิตอายุ สี่สิบห้า ปี
เธอบอกโหยไปที่วัดเขาพระทองอำเภอชะอวดที่นครศรีธรรมราช
ดวงเฮงอะเฮงจริงๆถูกรางวัลและเธอยังรอดพ้นจากโรคร้าย
บ่ายวานนี้ก็เลยไปกราบไหว้หลวงพ่อองค์ใหญ่ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่อายุกว่า แปดร้อย ปี
เอาประทัดหนึ่งแสนนัดไปแก้บนท้าวเวสสุวรรณด้วยค่ะนางสาวรัชนีเล่าแบบนี้
เธอเป็นเจ้าของคณะอรำวงเวียนครกชื่อดังชื่อว่าวงปลายนา
มาบนบานขอพรท้าวเวสสุวรรณเอาไว้ว่าขอเธอให้รอดพ้นจากโรคร้ายที่เป็นมะเร็งเต้านม
เพราะหมอตรวจพบก้อนเนื้องอกตอนนั้นตัดชิ้นเนื้อไปตรวจเธอกลัวมาก
มาขอพร หลังจากนั้นผลตรวจไม่พบเชื้อมะเร็งนะคะ เธอเชื่อว่านี่คือบารมีของท้าวเวสสุวรรณค่ะที่ช่วยให้เธอรอดปลอดภัย
ล่าสุดยังถูกรางวัลเมื่องวดที่ผ่านมาด้วยนะเอาเลขมาจากไหน
เธอเล่าเธอได้เลขเด็ดจากทูปเสียงทายคุณรู้ไหมเงินรางวัลน่ะถูกเป็นแสน
ก็เลยเอาประทัดมาจุดแก้บนครั้งนี้ค่ะ

ถ้าคุณอยากขอแบ่งเลขปลายประทัดที่เธอจุดค่ะ

อาจารย์นะแล้วแต่
หลายคนจะเอาไปทำอะไรก็ไม่ว่ากันนะคะ

วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้เธอจะนำคณะรำวงของเธอเนี่ย
ไปแสดงกับท้าเวชสุวรรณด้วยนะคะ

มีความศักดิ์สิทธิ์คู่ขนานกับพี่สาว

ชาวบ้านเขาเลยพากันไปไหว้ขอแก้บน

เป็นเพลิงอยู่ริมถนนที่บริเวณจุดนี้
กลายเป็นอีกหนึ่งจุดที่ชาวบ้านให้ความสนใจเป็นพิเศษ

อันนี้ต้นอะไรเขาเรียกว่าต้นอ้อยช้าง
ต้นอ้อยช้างเชื่อกันว่ามันคือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์

แล้วก็มีคนเอามงกุฎไปใส่ให้เจ้าแม่ด้วยนะ
ชาวบ้านเขาก็เรียกว่าแม่สร้อยทอง
มักจะมีคนเอาเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนกัน
ส่วนใหญ่ก็เครื่องประดับชุดไทยมงกุฎนางงามอะไรก็ว่ากันไป
เมื่อวานมีคนดวงดีงวดที่ผ่านมา
คุณวาสนาพร้อมกับเพื่อนเอาเครื่องเส้นไหว้ไป
มีกล้วยน้ำว้ามะพร้าวน้ำหอมน้ำแดงไปแก้บนแม่สร้อยทอง
แล้วบอกว่าเธอกับเพื่อนเคยมาขอโชคลาภ
แล้วงวดที่ผ่านมาถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวสามตัว
ได้ไปเป็นหมื่นก็เลยมาแก้บน
ขอพรขอใหญ่กว่านี้อีกได้ไหมเจ้าแม่ อื

หกตัวเลยเหรอนี่ ขอสักหกตัวได้ไหมเจ้าแม่

ตัวสามตัวมันก็เออเออแต่ขออีกนะฮะ

พอมาเนี่ยได้ยินเสียงคล้ายกับคนร้องไห้

ดังออกมาจากต้นไม้ต้นนี้นะฮะ
ปรากฏว่าคนที่ได้ยินเสียงร้องไห้

เยื้องกับโรงเรียนสายมิตรเทคโนโลยี

ก็สามารถไปขอพรกันได้กับแม่

แยกออกไหมว่าเหลือมกับหลามต่างกันไง

ผมเคยได้ยินว่าเขาไลน์ไม่เหมือนกัน

มันถ้าลายอีกแบบหนึ่งสีมันจะแบบเข้มกว่านี้

ถ้าเกิดว่าเอาตามสคริปสคริปต์บอกว่าหลามคุณผู้ชม

นี่เป็นที่มาของคำว่าขี้หดตดหาย

มันไปหลบตัวอยู่ในห้องน้ำเก่า

นี่แหละมันไปเขมือบไก่ชนมาแล้วหนึ่งตัวด้วย
นอนนิ่งใช่อืดใช่

กู้ภัยต้องมาช่วยกันค่ะ
เอามันออกมาในพื้นที่โล่งแจ้งแบบนี้

มันขย่อนไก่ชนออกมา

คือพอมีคนไปเห็นไปจับมันมันก็จะเอาออกมาแหละ

กู้ภัยต้องช่วยกันจับมันใส่ถุง

คุณชาตรีเจ้าของบ้านเล่าบอกว่าปกติเนี่ย

แต่เมื่อวานตอนเช้าไก่ชนมันหายไปหนึ่งตัว
เดินตามหาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
หลามมันกินเข้าไปแล้วนะคะ
ก็เลยร้องขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยค่ะ
ราคาเท่าไหร่รู้ไหมตัวนี้แหม

กินแพงด้วยตัวละสามพัน

ใช่โอ้คุณชาตรีบอกว่า

อุตส่าห์ธนุถนอมไก่ชนมาเป็นอย่างดีดูดูมันทำนะฮะ
เขมือบเลยเรียนให้บ้านเลขที่ไปยัง
คุณยังจบข่าวนี้ไม่ได้เพราะคุณยังไม่ได้บอกบ้านเลขที่
มีคนทวงไหมมีคนทวงบ้านเลขที่

เอาบ้านเลขที่เจ็ดสองสามหมู่ที่หกบ้านสะดูอำเภอกบินบุรีนะคะ

ไม่รู้เหมือนกันนั่นไงดำเห็นไหม

คนที่มองอะไรได้ล้ำลึกมาก